บิ๊กป้อม นะครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่เขต
ติดบ้านเลยใกล้บ้านมากใกล้บ้านพักมาก
เขตวังทองหลางนะครับก็ชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มาก
เพื่อความก้าวหน้าของประเทศชาตินะครับ
ก็ตั้งแต่เช้าแล้วฮะแปดนาฬิกาเปิดคูหาเลือกตั้งที่สวนสาธารณะวังทอง
ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เขตวังทองหลางกรุงเทพนคร
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบ
เขตเลือกตั้งที่แปดแขวงสะพานสองเขตวังทองหลาง
พลเอกประวิทย์เดินทางมาถึงก็ได้ตรวจสอบบัญชีรายชื่อของตนเอง
ซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ในลำดับที่เจ็ดร้
แล้วก็ต่อคิวเข้าแถวร่วมกับประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
โดยพลเอกประวิทย์นะครับก็ถูกถามเรื่องเกี่ยวกับ
การรักษาความสงบเรียบร้อยในวันนี้
พลเอกประวิทย์บอกก็ไม่ต้องมีการกำชับเจ้าหน้าที่อะไรเป็นพิเศษแล้ววันนี้
เพราะว่าได้มีการทำงานกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ยังไม่มีการรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ที่

ฟังเสียงของพลเอกประวิทย์หน่อยครับ
ต้องการของประชาชน นะครับ ในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยเราได้กำชับเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องกำชับให้เรียบร้อยเพราะเรากำชับมาตลอด มีการรายงานความความเคลื่อนไหว ไม่มีไม่มี ท่านคะแล้วหลังจากปิดหีบตรงนี้
เราจะมีการกำชับดูแลสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ